คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนั้นไปร่วมกันสวดมนต์มหามงคลครับ
ณพระราณพระราชวังดุสิตนะครับ
ซึ่งจะมีพระสงฆ์หนึ่งร้อยสี่สิบห้ารูปร่วมสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ครับ
พิธีมหามงคลบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศลานภาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
และเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏในรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระราณพระราชวังดุสิต
ซึ่งจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบแปด นาฬิกา
ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องค์คมนตรี

และมีสมเด็จพระอริยวงศาขตยาน
เด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
พร้อมกับทรงนำพระสงฆ์หนึ่งร้อยสี่สิบห้ารูปสวดเจริญพระพุทธมนต์
จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมสวดมนต์มหามงคลและร่วมกันสืบสารพระราชปณิธาน
ธรรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
เพื่อความเป็นมงคลแก่ชีวิตและประเทศชาติต่อไปนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมนั้นสามารถนำรถไปจอดได้ที่บริเวณสวนสัตว์ดุสิต
แล้วก็สนามม้านางเลิ้งนะครับตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
แล้วก็จะมีรถนั้นรับส่งไปถึงที่บริเวณการจัดงานด้วยนะครับ